วันเสาร์นี้แล้วนะคะก็คือพรุ่งนี้ค่ะก็จะเป็นวันดีค่ะวันที่พี่ก้อยนะคะแล้วก็พี่ตูนค่ะจะได้แต่งงานกันคุณผู้ชมนะคะซึ่งก่อนถึงวันแต่งค่ะเขาก็มีเรื่องเซอร์ไพรส์ไม่หยุดไม่หย่อนนะคะซึ่งนะคะทั้งคู่วางแผนการจัดงานวิวาร์เรียกว่าขมักขเม่นกันทุกคืนค่ะแถมวันก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องที่เซอร์ไพรส์ค่ะ

Account Spurs Official นะคะ แล้วก็แฮร์รี่เคนค่ะ นักฟุตบอลในดวงใจค่ะ ทางด้านว่าที่เจ้าสาวอย่างคุณก้อยรัชวินนะคะ ก็ได้โพสต์คลิปเบื้องหลังแห่งความประทับใจนี้นะคะ
เป็นวินาทีที่พี่ตูนได้เห็นคลิปจากแฮร์รี่เคนไปชมกันเลยค่ะ อะไรเหรอพี่ตูน Hi Toon, it's Harry Kane here. Uh, I just want to wish you a massive happy wedding day uh, from me and obviously everyone at Spurs as well. Hope you enjoy it and uh, all the best. แฮร์รี่เคนเหรอ สุดยอดอะ ค่ะ คือพี่ตูนเนี่ยเขาเชียร์ท็อตแนมสเปอร์นะคะ
ส่วนคุณก้อยก็เชียร์ลิเวอร์พูลแต่เวลาเขาไปดูฟุตบอลเนี่ย
ก็จะแบบว่าคืออะไรแบบบับกันอยู่บ้างนะคะแต่ถ้าเจอแบบนี้โอ้โหก็สุด happy ละค่ะ